ท่านเลขาครับเมื่อวานนี้กสทช มีมติสี่ต่อสองอนุมัติงบหกร้อยล้าน
ให้กรกฐไปช่วยไปซื้อลิขสิทธิฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้
ช่วยอธิบายหรือว่าเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ว่าโดยหลักการแล้วในการอนุมัติเนี่ยพิจารณาแบบไหนอะไรยังไงครับท่าน
ครับเราจะมีการพิจารณาเป็นสองช่วงนะครับ
ช่วงที่หนึ่งก็คือว่าเราจะดูคือเนื่องจากอย่างนี้นะครับ
เรื่องนี้เราเอาเข้าไปที่คณะกรรมการบริหารกองทุนก่อนนะครับ
คณะกรรมการบริหารกองทุนก็จะดูจาก
กฎหมายก่อนว่ากฎหมายแล้วก็ วัตถุประสงค์ของการใช้เงิน
ซึ่งจะตรงกับวัตถุประสงค์ของกองทุนใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งพอกฎหมายเข้าปุ๊บ
ทางกองทุนก็บอกว่าโอเคงบประมาณมีเพียงพอ
เรากทปศมีงบเท่าไหร่ครับท่านเลขา
จริงแล้วกทกสมีเงินประมาณก็เหลือเงินเหลือเนี่ยประมาณสักสองสามพันล้านอยู่แล้วครับ
เงินที่ไม่ได้ถูกใช้นะครับครับครับหลังจากนั้นเนี่ย
ทางกรสก็ส่งเข้ามาที่กสทชนะครับ
หลังจากนั้นบอร์ดท่านกสทชท่านก็จะพิจารณาว่าโอเค
ในเมื่อเข้าใจแล้วว่ากฎหมายไปได้ เงินงบประมาณมีปุ๊บ
เราก็มาดูว่า must have กับ must carry นะครับ
มีอะไรบ้างแล้วเราก็ดูว่าโอเคท่านผู้ว่าก้องศักดิ
ท่านขอมาพันหกร้อยล้าน ทางกรรมการกสทชท่านก็บอกว่า

ประกอบไปด้วยค่า ถ่ายทอดภาคพื้นดินเท่าไหร่ ครับ
ค่าเคเบิลเท่าไหร่ค่าเท่าไหร่นะครับ
แต่ณวันนั้นครั้งแรกเนี่ยก็คือท่านท่านผู้ว่าท่านบอกว่า
ทางฟีฟ่ายังไม่ได้แจกแจงมาเราก็เลยว่า
งั้นช่วยไปสอบถามให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาก็คือเมื่อวาน
นะครับ ครับ พอกลับมาเมื่อวานก็ปรากฏว่าก็ตัวเลขก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อย
ชัดแน่ชัดเท่าไหร่เพียงแต่ว่าท่านผู้ว่าก้องศักดิ์ท่านบอกว่า
แจ้งมาว่าที่ สามสิบหก ล้านเหรียญรวมอ่า withholding tax ก็คือ tax
ที่จะต้องจ่ายให้กับทางฟีฟ่านะครับอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ตกที่ สี่สิบสองจุดห้า แต่ท่านผู้ว่าบอกว่าตอนนี้ต่อไปอยู่ที่ ครับ
อันนี้ทางคณะเอ่อหลังจากนั้นท่านผู้ว่า present เสร็จว่าจะเอาไปทำเอ่อ
ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนกี่แมทกี่แมทใช่ไหมครับท่านก็ ท่านก็กลับไป
คณะกรรมการก็พิจารณากันภายในนะครับคสชก็พิจารณาว่า เอ๊ะถ้าตัวเลข
ก็พิจารณากฎหมายให้ไม่ช่วยครั้งหนึ่งว่าโอเค
องค์กรอิสระที่ความถี่นะครับ ปี ห้าสาม ว่า
มาตราห้าสิบสองวงเล็บนี้วงเล็บนี้นะครับ
ก็ทุกอย่างเช็คกฎหมายก็ไปได้
พอไปได้ปุ๊บเราก็มาดูเรื่องงบประมาณแต่งบประมาณเนื่องจากว่า
ทางกกทไม่สามารถที่จะบอกเราได้เด่นชัดว่ายังไง
แต่ทางกกทท่านแค่บอกว่าท่านต่อราคาอยู่ที่เหลืออยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านเหรียญนะครับ
ทางคณะกรรมการก็เลยว่าเอาอย่างนี้อย่างนั้นก็ยึดหลักเดิมก็คือที่เคยให้ตอนโอลิมปิกก็คือคนละครึ่ง
คนละครึ่งก็คือเหลือคนละสิบสิบสี่ล้านเหรียญพอสิบสี่ล้านเหรียญปุ๊บ
แล้วก็ plus tax เข้าไป withholding tax สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็กลายเป็น สิบหกจุดหนึ่ง สิบหกจุดหนึ่ง ก็คูณ สามสิบแปด บาทเข้าไปนะ อัตราแลกเปลี่ยนคร่าวๆ ก็ตกที่ หกร้อยสิบเอ็ด สิบหนึ่ง ล้านนะครับ หกร้อยสิบหนึ่ง ล้าน เราก็เลยครับ
คิดว่าอ่างั้นก็สักหกร้อยล้านน่าจะอยู่ เราก็เลยให้หกร้อยล้าน เนื่องจากว่าเราก็ต้องดูที่งบประมาณที่เราคงเหลือเนี่ยในการที่จะรันองค์กรของเราก็คือแปลว่ารันทุนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดสภาพขาดขาดสภาพคล่องอย่างนั้นนะครับครับ
ท่านท่านเลขาที่เราที่เราพิจารณาไปแล้วก็คำนวณออกมาเนี่ย
เราคิดจากยอดที่เขา จะไปต่อลองลงมาหรือว่าคิดจากยอดเต็มที่เขาแจ้งมา
คิดจากยอดที่ท่านต่อรองมาแล้วครับยี่สิบแปดแต่โอเคครับเรา
นี่ยี่สิบแปดล้านเหรียญนี่นี่เป็นเงินไทยจะประมาณเท่าไหร่ฮะที่เราคิด
ล้านก็ตกประมาณพันสองร้อยกว่าล้านครับ พันสองร้อยกว่าล้านเราก็เลยช่วยครึ่งหนึ่งก็คือช่วยหกร้อยล้าน
ตามตามนโยบายที่เคยช่วยตอนโอลิมปิกครับ เหมือนตอนโอลิมปิก ครับผม
แต่อย่างถ้าอย่างโอลิมปิกเนี่ย ก็ยังพอเข้าใจว่าเป็นเรื่องของกีฬาที่มีคนไทยเชียร์
คนไทยไปแข่งเราเข้าร่วมการแข่งขันแต่อย่างฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายตรงเนี้ยในกฎที่เราพิจารณาที่ท่าน
เลขาบอกว่าดูแล้วเข้ากฎ เป็นกฎเรื่องไหนยังไงครับท่านครับ
ผมผมเรียนพี่อุ๋ยอย่างนี้นะครับ must have เนี่ย มีเจ็ดรายการถูกไหมครับ อ่าใช่ครับ
ครับคราวนี้ โอเคหกรายการแรกเนี่ยจะเป็นรายการที่คนไทยมีโอกาสได้เข้าไปแข่ง
หนึ่งเป็นกีฬาของมนุษยชาติสองเป็นกีฬาที่สะท้อนถึงความ
สามัคคีถูกไหมครับ สามกีฬาที่ฟุตบอลต้องเข้าใจว่า
ฟุตบอลโลกผู้หญิงนี่ก็เกิดหลังจากฟุตบอลโลกผู้ชายถูกไหม
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่ามีเกิดการ inspiration ให้กับ คนไทยหรือนัก
กีฬาไทยหรือเด็กไทยที่ได้ดูแล้วก็เกิด เออ เกิดความ
แบบแรงบันดาลใจในการที่จะฝึกฝนที่จะอะไรก็ผมว่า
มันก็อยู่ในกฎ must have นะครับที่เราสามารถที่จะแต่ก็คือว่า
โอเคการที่จะถ่ายทอดเนี่ยก็ต้องทุกแพลตฟอร์มถูกไหมครับ แต่เนื่องจากว่า ครับ
ณวันเมื่อประมาณสักเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยตอนที่คณะกรรมการกสทช.
ชุดที่แล้วท่านออกประกาศสองฉบับนี้มาเนี่ยแพลตฟอร์มมันยังไม่ได้เยอะขนาดนี้
พอมาปัจจุบันเนี่ยแพลตฟอร์มมันเยอะมาก ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ปรับ
กฎประกาศ must have compulsory ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ถือว่ามันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการเอกชนเนี่ย
ไม่กล้าเข้ามาลงทุน เราก็เลยจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนิดนึงก่อนนะครับ อ่า
คือจริงๆแล้วตามหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยถ้าภาครัฐเข้าไป intervene market อย่างนี้เนี่ย
อาจจะทำให้ไม่ดีกับตลาดเพราะว่าเอกชนไม่สามารถที่จะลงทุนและไปหารายได้ขึ้นมาได้
แต่ทางเราก็มองว่าเมื่อ must have กับ must carry เราอาจจะทำให้เกิดปัญหานะครับ และบางอย่างเนี่ย
การลงทุนบางอย่างเนี่ยภาครัฐอาจจะต้องเข้าไปช่วยเพื่อทางด้านมิติสังคมนะครับ
แล้วคนมาประชุมที่เอเปกสามสี่พันคนแล้วไม่มีบอลโลกดู
แต่ขณะที่อาเซียนอีกเก้าประเทศเขามีบนโลกดู
มีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี